เศรษฐีป้ายแดง

วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
วันนี้จะพาไปพบกับเศรษฐีป้ายแดง
ที่รวยได้ด้วยเมนูอาหารเส้น
ประจำชาติของชาวไทยเรา

คือยังไงคะว่าตอนเขาผัดกับกับกับกระทงกระทะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย

คือพี่เจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นผู้พิการทางการได้ยิน
ตัวเลยถึงเขาจะพูดไม่ได้ไม่ได้ยินเนี่ย
แต่ฝีมือการทำผัดไทยไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับ
ก็อย่างที่เฮียป้องว่านั่นแหละครับ
ซึ่งความพิเศษอย่างหนึ่งของร้านนี้ก็คือ
ทั้งเจ้าของร้านรวมถึงภรรยาและผู้ช่วย
เขาเป็นผู้พิการทางการได้ยินครับ

ร้านบ้านใหญ่ผัดไทยเตาถ่าน

เมื่อกี้หนูเห็นเฮียแบบยืนฝึกภาษามือแล้ว

อ่าโอเค มาที่นี่ จะกิน ผัด มานี่ จะกิน ผัด ไทยแลนด์

ครับพี่ เฮียพามาผิดที่
คือเขาก็ไม่ได้ใบ้กันทั้งร้านครับ
พี่ก็พูดได้อันนี้คือพี่อ้นนะครับ

ครับ สวัสดีครับ

อย่างนี้เวลาคุณพี่สื่อสารกันในครอบครัวเนี่ย

ก็ผมกับพี่เอก็จะใช้ภาษามือ

เรียนด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เข้าใจกันพี่น้องอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วเอางี้เขาเรียกอาหารผัดไทยทีเด็ดดีกว่า

ที่ร้านมีผัดไทยแบบไหนบ้างครับพี่?
ที่ร้านก็มีผัดไทยธรรมดาเลยนะครับ
แล้วก็ที่ขายดีมากก็เป็นผัดไทยกากหมู

ก็มีตั้งแต่ไม่เผ็ดเผ็ดน้อยเผ็ดกลางแล้วก็เผ็ดมาก

ใช่ครับที่นี่จะปรุงสำเร็จเลยครับ

สังเกตป้ายครับผมนี่จริงๆได้มาห้าปีซ้อนแต่อีกสองปีป้ายยังส่งไม่ทัน
ได้มาห้าปีซ้อนแล้วเหรอพี่

รางวัลนี้ไม่ได้ได้มาง่ายแต่หนูอยากรู้ว่าพี่ได้รางวัลนี้มาได้ไง
ทางร้านก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าปีนั้นเหมือนว่าช่วงนั้นมีฝรั่งมาทานที่ร้านเยอะมาก

นี่เวลาเขาทดสอบเขาทำอย่างนี้นะเขาจะไม่บอกให้รู้ตัว เพราะถ้าบอกรู้ตัวเจ้าของก็เหมือนกับเตรียมพร้อมไง ใช่ใช่
อันนี้คือเหมือนกับทุกจานที่คุณทำต้องอร่อยรางวัลแน่นขนาดนี้เดี๋ยวพี่ให้น้องจ๊ะชิม
อยากชิมมากเลยและชอบเป็นคนที่ชอบผัดไทยอยู่แล้วด้วย
ครับผมอะงั้นรอเลยครับให้เฮียโชว์ฝีมือการทำหน่อยครับ ครับผม
ได้เวลาไปดูวิธีการทำกันแล้วล่ะครับซึ่งสิ่งที่เห็นเด่นเป็นสง่าเลยก็คือเตาถ่านนั่นเองสมตามชื่อร้านเลยล่ะครับ
น้องจ้าครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับเราอยู่กับผู้บุกเบิกเจ้าของร้านนี้นะฮะเป็นพี่ชายของพี่โอ๊ตครับพี่เอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เอที่เราเกริ่นตั้งแต่ต้นรายการแล้วเป็นผู้พิการทางการได้ยินนะครับอ่าพี่เอก็ต้องเวลาจะคุยกันเนี่ยต้องสื่อสารผ่านพี่อ้น
พี่อ้นครับงั้นเรียนเชิญครับผม ครับผม
น้องจ๊ะสงสัยไหมครับว่าทำไมต้องมีทั้งสี่เตา นี่เห็นไหมนี่ ครับค่ะ
ละเตามีหน้าที่หมดเลยทำไมต้องแบ่งหน้าที่คะพี่?
บางคนเขารอตั้งสองสามชั่วโมง เราก็มองว่าเขารอนานไป ครับ อืม
เราก็เลยค่อยพัฒนาว่าตรงไหนมันมันเสียเวลาเราก็ปรับ
อย่างเรามองว่าเราถ้าเราไม่ลวกเส้นเนี่ยมันช้ามาก ครับ
เราก็เลยต้องมีเตาลวกเส้นขึ้นมา ใช่อย่างเตาแรกเนี่ย แยกไปเลย
ก็ให้พี่เอปรุง ครับเตาที่สองก็ลวกเส้นใส่ได้เลย ครับ ค่ะ ค่ะ
ที่สามเนี่ยก็รอให้เส้นมันแห้ง ครับพอเตาที่สี่ อ่า
เราก็จะใส่ผักใส่ไข่ใส่กากหมูใส่ถั่วงอก แล้วรสชาติพี่
สมัยก่อนที่ยังไม่ได้แยกเตากับแยกเตาแล้วเคยเทสนะว่ามันเหมือนกันเป๊ะ
ใช่ครับเราเราเคยลวกเส้นแล้วเราก็ลองมาผัดดู
รสชาติก็ยังเหมือนเดิม เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมนะ เพราะว่าลูกค้าก็ต้องคาดหวังนะ
รสชาติอร่อยเหมือนเดิม นะฮะ ใช่ครับ อ๋อที่แท้การมีสี่เตาก็เพื่อประหยัดเวลานั่นเองล่ะครับ
งั้นเราลองมาดูขั้นตอนการทำผัดไทยกันแบบชัดๆกันดีกว่าครับ
ขั้นแรกพี่เอก็จะนำเครื่องปรุงลงไปผัดที่เตาแรกก่อนครับระหว่างนั้นก็ลวกเส้นในเตาที่สองไปด้วย
เมื่อเส้นได้ที่แล้วก็จะเทลงไปผัดรวมกับเครื่องปรุงที่เตาแรกจากนั้นก็จะส่งกระทะไปผัดต่อที่เตาที่สาม
เพื่อผัดให้เส้นแห้งและก็ส่งกระทะไปเตาที่สี่
ซึ่งจะไฟอ่อนกว่าเพื่อจะใส่เครื่องเคียงไม่ว่าจะเป็นไข่กากหมูเม็ดมะม่วงหิมพานต์
ตามแต่ที่ลูกค้าจะสั่งก็เป็นอันเสร็จสิ้นพร้อมนำไปเสิร์ฟได้แล้วล่ะครับ
นอกจากเรื่องเตาแล้วจ๊ะที่ประหยัดเวลายังมีเทคนิคเรื่องของไข่ด้วยยังไงครับ
ใช่ครับไข่เนี่ยถ้าสมัยก่อนเนี่ยเรามาต่อใส่กระทะเนี่ยเรามีความรู้สึกว่ามันช้า
เราก็เลยคิดว่าเราทำเป็นไข่ม้วนอย่าง เงี้ย เอา ไปเลยโอ้หนักตึ๊บนี่นะฮะ
ครับผม มันเป็นไข่ม้วนอย่างเงี้ย นี่ถ้าคนมาแบบว่ามาเฉยๆไม่รู้ว่าที่นี่เป็นร้านผัดไทย
นึกว่าเป็นร้านโรตีเลยนะ ครับผม อ่าแล้วนี่เขาบอกกากหมูทีเด็ดของร้าน
อันนี้เป็นแบบว่าทำเอง ใช่ครับทำใหม่ทุกวันครับ และทุกเตานี่เป็นเตาถ่านหมดเลย
ทำไมต้องใช้เตาถ่านคะพี่ครับ ครับเพราะว่าเตาถ่านเนี่ยมันเป็นสูตรโบราณ
ซึ่งซึ่งมันจะมีกลิ่นหอมกว่า หอมกว่าเตาแก๊สแน่นอนครับ อืม
อ๋อคือเวลากินจะมีกลิ่นเหมือนหอมหอมหอมถ่านหอมไม้อะไรเงี้ยเหรอ
ใช่พี่อ้นคะหนูอยากรู้ว่าเวลาคนมาสั่งเนี่ย
หนูอยากเห็นวิธีการที่แบบพี่จะสื่อสารกับพี่เอ เอาเป็นผัดไทยกุ้งสดเผ็ดระดับสามครับ
ครับก็คือ เป็นเส้นเล็กนะครับ เส้นเล็กกุ้งสด สองจาน เผ็ดระดับสาม ครับผม
แล้วอย่างเรื่องซอสผัดไทยล่ะคะทำมาจากไหนทำยังไงอะไรยังไงอย่างนี้คะ
ซอสผัดไทยเราก็เป็นซอสโบราณจริงเลยครับ
ทำจากน้ำมะขามเปียกคันสดทุกวัน ครับผม อ๋อคือทำเองเหรอพี่
จ๊ะถามเยอะขนาดนี้จะเปิดร้านแข่งกับพี่เขาเหรอ โอ้โห หนูไม่เปิดหรอกค่ะ

ผัดไทยไร้เงา ไม่เงาธรรมดา ไร้เงา หัวไปเลยค่ะ

ออนุญาต พูด
ไม่เงาธรรมดาไร้เงาหัวไปเลยค่ะ

ทุกคนเอาจริงนะตอนตรงนะตั้งแต่มารายการเนี้ย
คนก็บอกว่าจะไม่ตลกแล้วอะ

อยากรู้ว่าเฮียเขาทำอร่อยขนาดไหนนะได้เวลาสำคัญครับ

อยากเอาจริงนะอยากไปนั่งชิมมาก

ได้ก็เดี๋ยวขออนุญาตเฮียรบกวนผัดให้ชิมซะหน่อยนะครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวดูการทำกันนะครับ
แหมดักคอเฮียป้องสงายเงิบไปเลยนะจ๊ะน้องจ๊ะ
แต่เรื่องของความอร่อยนี่ไม่มีอุปสรรคใดมาขัดขวางจริง
ถึงแม้จะเป็นผู้พิการทางการได้ยินก็ยังสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้
จากการทำอาหารสุดอร่อยออกมาได้
ถือเป็นต้นแบบที่น่าชื่นชมให้กับใครหลายคนเลยล่ะครับ
นี่ เวลา ที่เธอรอคอยฉันรู้ นี่ ค่ะ
หนูรอคอยมานานแล้วเฮียขอชิมเลยได้ไหมคะ เดี๋ยวสิเธอหยุดหยุดหยุด
บอกคุณผู้ชมก่อนสิว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้พี่บอกก่อนเลยอันนี้ขอชิงก่อนเลย
ใครมาแรกๆก็ต้องสั่งอันนี้เลย
คิดอะไรไม่ออกตอนนี้ก่อนเป็นเมนูดังของทางร้านครับผม
แต่ของหนูนี่ถือว่าเด็ดผัดไทยวุ้นเส้นทะเล อากิ้งกากิ้งเกลือ กิ้งกากิ้งเกลือ เดีย

อ้าวอันนี้เป็นไงมะม่วงทศพล

วงการบันเทิงมากขำในวงการ

อันนี้เส้นเล็กกุ้งสดแล้วก็กากหมู
เฮียแต่จริงๆแล้วไม่ได้มีแค่สามเมนูนะ

แต่วันนี้เราซื้อเวลามาไม่พอ

อันนี้เป็นวุ้นเส้นทะเลเผ็ดมาก

อันนี้เผ็ดน้อยและอันนี้เผ็ดกลาง

เพราะชีวิตจริงหนูเผ็ดมากเผ็ดมาก
แม่มั่นใจในความเผ็ดของตัวเองจริงๆเลยนะ
น้องจ๊ะอ้าวได้เวลาชิมแล้วล่ะครับ
อันนี้จะบอกเลยว่าเส้นเหนียวนุ่มกำลังดีนะครับ
แล้วก็มันตัดกับความเผ็ดแล้วก็ของทะเลเนี่ย

แล้วเส้นคือแบบว่าเส้นเขาแบบไม่เป็นก้อนนะ
คือแบบว่าเส้นเขาแบบเหนียวนุ่มแต่ไม่เป็นก้อน
ยกขึ้นมาก็คือแบบเส้นไข่เส้นมันอะไรอย่างนี้เลย
ผัดไทยร้านนี้มีความแบบหอมหอมแบบธรรมชาติ

เห็นไหมเพราะเขาเนี่ยตั้งใจใช้เตาถ่าน
คือจะบอกว่าใช้เตาแก๊สมันสะดวกมันง่าย
แต่ความหอมความอร่อยเนี่ยมันจะไม่เท่าเตาถ่าน

ต้องมาลองมาโดนกันให้ได้นะครับ
หนูอยากรู้ว่าชีวิตของพี่อ้นกับพี่เอเนี่ย
กว่าจะแบบว่ามาทำถึงจุดที่แบบมีมิชลินมาได้ขนาดนี้เป็นยังไง

พอหลังจากหม่อมมาเนี่ยโอ้โหมัน มันถล่มทลายครับ

ยังอยู่กันที่ร้านบ้านใหญ่ผัดไทยเต้าถ่าน
หรือผัดไทยไร้เสียงกันต่อครับ
อิ่มท้องกันแล้วสินะเฮียป้องน้องจ๊ะแสดงว่า
ก็ได้เวลาที่ต้องมาพูดคุยกับพี่เอและพี่อ้นกันถึงที่มาของร้าน
ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นเส้นทางที่ต้องค้นหา
และมีจุดที่พลิกผันอยู่ไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ
จะบอกว่าชีวิตพี่เขาสองคนน่าสนใจมาก
คือกว่าจะมีวันนี้นะฮะไม่ใช่ง่ายเลย
เห็นว่าเริ่มมาเนี่ยเห็นสองหนุ่มนี้นะฮะ
จริงมีพี่น้องห้าคน ใช่ครับมีพี่น้องห้าคนครับ
แต่ต้องบอกว่าเห็นว่าตอนนี้นะคะขายผัดไทยอยู่
จริงแล้วเมื่อก่อนเนี้ยเคยมีค่ายมวย

ครับค่ายมวย ตรงตรงฝั่งตรงข้ามนี่แหละฮะ
ครับผม ที่นี่เรียกว่าใหญ่โตมโหฬารมาก

แล้วดำเนินกิจการใครเป็นคนที่เริ่มครับพี่ค่ายมวย

พี่อ้นแล้วทำไมถึงได้เลิกทำค่ายมวยล่ะคะ

เขาคิดอะไรไม่ออกเขาก็เอาที่ไปจำนอง
เอาที่เอาเงินมาใช้อะไรอย่างนี้ครับ

ใช่พอไม่มีใครทำต่อแล้วก็มันก็มีปัญหาที่หลังครับผม
เพราะพี่เอหูหนวกตั้งแต่เกิดไม่เคยได้ยินเสียงใด
จึงทำให้พี่เอเป็นใบ้ไปด้วย

เพราะคุณพ่อของพี่เอเป็นเจ้าของค่ายมวยใหญ่

แต่จุดเปลี่ยนของชีวิตคือวันที่คุณพ่อเสาหลักในครอบครัวเสียชีวิตลงนั่นเองครับ
ไม่ทำค่ายมวยแล้ว ทำอาชีพอะไรต่อคะ ครับ ครับ ก็เหลือเงินส่วนหนึ่ง แล้ว ครับ

บ้านอยู่หลังที่เนี่ย ตรงนี้เลย อ่าที่เป็นร้านนี่แหละปัจจุบัน ตรงนี้เลย ครับ
ผม ผมก็ทำงาน สถานการศึกษาที่หนึ่ง

ส่วนพี่เอพี่เอก็ไม่มีงานทำ

เขาก็เลยได้ลอตเตอรี่มาขาย ครับ ค่ะ
ไงบ้างครับ ขายดีไหมฮะ
เขาบอกเมื่อก่อนเนี่ยขายดี อะแล้วเขาเรื่องผัดไทยดีกว่านะครับอ่า เดือดไง

ใช่เพราะแกบอกว่าแกเป็นคนชอบทานผัดไทย

อะ คือกิน อืม

ไม่ใช่ครับก็เป็นรถเข็นเล็กคันหนึ่งครับ

ขายรถเข็นอยู่ สามปีได้ครับพอ
พอรสชาติมันดีลูกค้าก็เริ่มจากขายขายไข่หนึ่งแผง
เป็นสองแผงสามแผงอยู่ประมาณสามปี
หลายครั้งเลยล่ะครับแม่ร้านแตกสิครับงานนี้
เอฟซีหม่อมตามรอยมาชิมแน่นร้าน
เรียกว่าเป็นจุดพลิกผันครั้งใหญ่แบบนี้เนี่ย
ย้อนไปเมื่อกี่ปีคะที่หม่อมถนัดแดกมาชิม

ตอนนั้นที่พี่หม่อมถนัดแดกมานะคะ ชีวิตเปลี่ยนเลยไหมร้านเราอะ
พอหลังจากหม่อมมาเนี่ยโอ้โหมันมันถล่มทลายครับ
จริงต้องภูมิใจเพราะหม่อมนี่เขาก็กินมาทั่วเจ็ดย่านน้ำเนอะ
หม่อมมาสามครั้งครับครั้งครั้งครั้งที่สามมาทำป้ายป้ายมาให้ ป้ายร้านป้ายเมนูมา
หม่อมหักมุมเก็บเงินตอนจบไหมฮะ ไม่มีนะนี่เริ่มตอนแรกจากไข่สามแผง
พอหม่อมมาปุ๊บปุ๊บเป็นกี่แผงครับ เป็นหกแผงเป็นแปดแผงไล่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ
งั้นแปลว่าหม่อมถนัดแดกเนี่ยเป็นหนึ่งในที่ผู้มีพระคุณของพี่อ้นพี่เอเลยไหมฮะ
ใช่ครับต้องเป็นผู้มีพระคุณมากครับ ถ้าเจอหม่อมมาอีกร้านวันนี้จะบอกหม่อมว่าอะไรครับ
ถ้าสำหรับตัวผมเนี่ยขอบคุณหม่อมอีกทีนึงครับ เพราะว่าหม่อมให้ให้โอกาสคนพิการอย่างพี่เอเนี่ย
ได้สร้างรายได้มีอาชีพคนรู้จักเยอะตอนนี้ก็เป็นที่รู้จักของคนแล้ว
เขาก็ประสบความสำเร็จในชีวิตเขาแล้ว ครับทีนี้ให้พี่เอบอก ถึงหม่อม บอกขอบคุณหม่อมถนัดแดกมากครับพี่เอบอก
ที่ช่วยยก คนหูหนวกคนพิการเออให้ทำอาหารได้ให้คนรู้จักเออ
ให้คนรู้จักแพร่หลายอ่าเขาดีใจมากบอกแล้วก็หม่อมเป็นคนใจดีมากเขาบอกครับ อืม แล้วก็หม่อมถนัดแดกเออเออที่กินไปมาจ่ายตังค์ด้วยนะครับหม่อม ทั้งสู้ชีวิตทั้งมีความ

ถวายพระพุทธขอพรแล้วก็
ก่อนขายทุกวันครับพี่เอเขาก็จะ อารัตนาปู่เวทขึ้นคอทุกวันตอนเช้าก่อนลงมาขายของเหมือนกัน
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับเนี่ยจากประสบการณ์ตรงของทั้งพี่เอและพี่อ้นที่ทำให้ทั้งสองคน
มีความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ซึ่งอาจจะช่วยเสริมความมั่นใจให้กับทั้งคู่

แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ต้องพึ่งเครื่องลางของขังเลยก็คือ
ความผูกพันของพี่น้องนั่นเองล่ะครับ
งั้นตอนนี้ขอกลับลงไปคุยกับเฮียป้องและน้องจ๊ะกันต่อดีกว่าครับ
ว่าทั้งคู่ผูกพันกันขนาดไหน
เห็นว่าตอนแรกพี่อ้นก็ยังไม่ได้มาช่วยที่ร้าน

ตอนแรกเลยก็อย่างที่บอกผมก็ทำที่สถาบันการเรียนชิ้นที่
แต่ทีนี้พี่เอพอคนรู้จักเยอะ
เรามองว่ามันต้องเรามีคนช่วยรับโทรศัพท์รับออเดอร์
แล้วถ้าพี่เออยู่กันคนเงียบๆแบบคนใบ้อยู่กันสามคนอย่างเงี้ย
ผมมองแล้วมันไม่ทันเขา
ผมก็เลยออกจากที่ทำงานมาช่วยพี่เอ
อย่างน้อยผมก็มารับออเดอร์มา มาสื่อสารให้

ตอนนี้ก็ขายดีขึ้นไวขึ้นด้วย

ระบบมันก็จะ รวนเหมือนเดิมเงียบอีก
เห็นพี่น้องแบบทำงานเข้าขากันดี

ภาษามือออกเป็นภาษาพูดอะไรเงี้ย ครับ

เราก็จะมาฟ้องพี่โดยปกติอย่างนี้

ใช่ ก็คือพี่เอเนี่ยดูแล

แต่ต้องบอกเลยว่านั่งฟังพี่อ้นกับพี่เอแล้วเนี่ย
รู้สึกว่าพี่น้องพี่น้องคู่นี้คือแบบ

ที่ดีมากๆของความสามัคคี

ที่สำคัญเป็นต้นแบบที่ดีในการทำงาน
ทำมาหากินแบบคือต้องบอกก่อนว่า

เป็นข้อจำกัดของตัวเองดูครับพี่ก็มีวันนี้ได้

ถ้ายังไงก็ขอฝากร้านเล็กนะครับ
บ้านใหญ่ผัดไทยเตาถ่านไว้ด้วยนะครับ
เพราะว่าพี่เอเป็นคนพิการทางการได้ยิน
ก็อยากให้อุดหนุนพี่เอเยอะๆนะครับ

จะมาจะมาโทรมาสั่งก่อนได้

สุดยอดมากทั้งพี่อ้นแล้วก็พี่เอเลยนะคะ

จริง สัมภาษณ์อยู่ถึงขั้นแบบว่าขอตัวไปผัด จริง

ขอบคุณมากครับ มาเยอะเด้อ ขอบคุณมากครับ

ถึงจะโตมาในค่ายมวยแต่ก็ยังโดนล้อเลียนโดนแกล้งอยู่เป็นประจำ
ต้องผ่านเรื่องราวชีวิตมามากมายทั้งการสูญเสีย
จนทำให้ต้องค้นหาอาชีพใหม่ที่เริ่มต้นจากศูนย์ สู้ อดทน
และพยายามค้นหานำเอาสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบมาปรับปรุง
จนสามารถสร้างรายได้ถึงจะมีอุปสรรคในการสื่อสาร
แต่ก็ยังมีคนคอยสนับสนุนพร้อมกับความผูกพันของสองพี่น้อง
ที่ช่วยส่งเสริมจนทำให้มีวันนี้ที่กลายเป็นเศรษฐีผัดไทย
และนี่ก็คือพี่เอแห่งบ้านใหญ่ผัดไทยเตาถ่านหรือว่าผัดไทยไร้เสียงนั่นเองล่ะครับ
และเพื่อเป็นเกียรติให้แก่พี่เอเฮียป้องและน้องจ๊ะก็เลยขอฝึกภาษามือ
มาเพื่อใช้ขอบคุณพี่เอกันอีกครั้งหนึ่งเลยล่ะครับ
พวกเรา ขอบคุณ ขอบ
เรื่องราวดียังไม่หมดตอนนี้พักยกมากระดกชานมเย็น
พิกัดที่ลาดพร้าววังหิน ยี่สิบสอง ร้านนี้กันก่อนดีกว่าครับ
เขาบอกว่าเป็นเจ้าแรกแห่งตำนานชานมไข่มุกลาวาพ่นไฟซะด้วย
ใครที่ได้ลิ้มลองจะรู้สึกได้ถึงความหอมของชาและความเหนียวนุ่มหนึบหนับของไข่มุก
ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเป็นร้านเล็กๆแต่ขายดิบขายดีจนขยายเป็นร้านใหญ่โตแบบที่เห็นนี่แหละครับ
แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้นี่แหละเพราะเจ้าของร้านเขาบอกว่าทำไมพอขยายร้านปุ๊บกลับขายไม่ดี
ลูกค้าไม่เข้าร้านเหมือนเดิมวอนสินแสชัยและรายการเศรษฐีป้ายแดงช่วยหน่อยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
และนี่ก็คือคุณโอเจ้าของร้านที่ขอความช่วยเหลือจากสินแสชัยของเรานั่นเองครับ
ร้านเปิดมานานยังครับ เอ่อ ที่ร้านเนี่ยเปิดมาห้าปีแล้วค่ะ
รายได้เป็นยังไงบ้างครับ มีช่วงโควิดอะค่ะรายได้ก็จะ drop ลงพอสมควรเลย
ขออนุญาตดูฮวงจุ้ยเพื่อจะเสริมให้ขายดีมากขึ้นนะครับ ได้ค่ะ
ที่นี่พลังฮวงจุ้ยมันดีมากมันรับกระแสมาจากตะวันตกนะครับ
ไหมฮะทางปลายโค้งเนี่ยฮะแล้วกระแสทั้งหมดเนี่ยมันก็วิ่งมาชนใส่ชานมไข่มุก ของร้านคุณ ค่ะ
ขออธิบายเพิ่มเติมตามหลักห่วงจุ้ยทิศตะวันตกในปีนี้ถือว่าเป็นทิศแห่งการค้า
และร้านไหนก็ตามที่อยู่ในทำเลปลายทางโค้งที่พุ่งมาจากทิศตะวันตก
ก็จะถือว่าดีมากแบบทวีคูณ
เปรียบเสมือนว่าทรัพย์เนี่ยจะพุ่งเข้ามาใส่ที่ร้านค้านั้นนั่นเองล่ะครับ
งั้นแบบนี้ร้านของคุณโอก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนี่ครับสินแส
พลังดีมากแต่จะต้องนะฮะเก็บกักพลังให้ได้
โดยที่คุณเนี่ยไปบังพลังมันหมดเลย
เอ้าที่ว่ามันไปบังพลังเนี่ยคืออะไรล่ะครับสินแส
อ่าก็คือต้องถอดอันนี้ออกอะครับห้ามทำธรณี
เพิ่งจะปรับปรุงร้านไปหมาดแต่สินแสเขาก็แนะนำคุณโอไปว่า
ถ้าอยากกักเก็บทรัพย์ได้เหมือนเดิมตามหลักห่วงจุ้ยก็ควรที่จะเปิดร้านให้โล่ง
อย่าได้มีกำแพงหรือธรณีมากั้นเอาไว้
เพราะเปรียบเสมือนเป็นการขัดขวางทรัพย์ที่พุ่งเข้ามาหาเรานั่นเองล่ะครับ
นี้เนี่ยเขาเรียกว่าคาดลมคมมีด ค่ะ
ยิ่งเล็กยิ่งร้ายแรงยิ่งใหญ่ไม่น่ากลัว
พอบ่าปุ๊บมันก็เข้าสายตาเราแล้วมันก็มาหาประตู
พลังคมมีดเนี่ยพระดลมลายเข้ามาปุ๊บมันก็มาวนอยู่ในนี้
นะฮะพอมาวนอยู่ในนี้ลูกค้าเข้ามาเนี่ยบางทีอะ
เขาร้อนๆเขาอึดอัดเขาอะไรปุ๊บไม่สบอารมณ์

ห้องลมฝั่งตรงข้ามคือคาดร้ายหรืออีกเหตุผลที่ทำให้ลูกค้าไม่เข้าร้านนั่นเองล่ะครับ
เพราะแรงลมซึ่งเปรียบเสมือนคมมีดที่จะฟันเข้ามาที่ร้าน
แต่ถ้าเปิดร้านให้โล่งอย่างที่สินแสบอกไปเมื่อสักครู่
ตามหลักห่วงจุ้ยก็ถือว่าจะช่วยให้คมมีดนั้นพัดผ่านร้านเราไปได้นั่นเองล่ะครับ
ว่าแต่มีอะไรแนะนำอีกไหมครับ
สีเนี่ยฮะ เราขายขายน้ำใช้สีเหลืองนี่ผิด
อันนี้มันดินดินมันดูดเราขายน้ำมันดูดน้ำเป็นอาหาร
น้ำกับดินไม่ถูกกันลองเปลี่ยนสีสีขาวก็ได้
ใครที่เปิดร้านน้ำสินแสเขาแนะนำว่าอย่าใช้สีเหลืองหรือสีของธาตุดิน
ตามหลักห่วงจุ้ยเนี่ยเชื่อว่าดินสามารถทับถมหรือดับพลังของน้ำได้
พยายามใช้สีขาวฟ้าน้ำเงินซึ่งเป็นสีของธาตุน้ำ
ก็จะช่วยเพิ่มพลังให้กับร้านขายน้ำเราได้นั่นเองล่ะครับ
ลองไปปรับใช้ดูนะครับรับรองรู้เรื่องเฮงปังรวย
วันนี้จะพาพี่แอนเนี่ยมากินของอร่อยอร่อยจ้า
สิบห้า บาท
กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดง
เบรกนี้น้องใบตองเขามีนัดกับรุ่นพี่สาวสวยพี่แอนครับ

เศรษฐีป้ายแดงวันนี้ใบตองไม่ได้มาคนเดียว
ชวนพี่สาวคนสวยมาด้วยพี่แอนซีเรียม
วันนี้จะพาพี่แอนเนี่ยมากินของอร่อยจ้า
พี่ชอบกินอยู่แล้วเห็นพี่แบบหุ่นแบบนี้นะ
ซูชิซาซีมิยากิโซวะเทมปูระลาเมนะ
ถ้าอย่างนั้นใบตองขออนุญาตวันนี้ขอเป็นเจ้ามือ
ร้านราเมนที่ใบตองจะพาพี่แอนมาทานที่เนี่ยชามละ ยี่สิบห้า
งงว่า ยี่สิบห้า บาทนี่คือ
ราเมงหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเรือฮะ

เรียกได้ว่าขายแบบสวนกระแสเศรษฐกิจไปเลย
ก็คืออยากให้ประชาชนทั่วไปจับต้องได้

พี่แบบเป็นผู้ใหญ่แล้วพี่จะมาแบบว่ากินฟรีก็ไม่ได้
พี่ก็ต้องมีของติดไม้ติดมือมาฝากคุณน้อง ด้วย มัน จะดีนะคะ ขอบคุณค่ะ อ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวหนูรอนี่นะ เดี๋ยวพี่ไปเอาที่รถก่อน เนาะ ได้
ได้เดี๋ยวไปเอาที่รถก่อนนะ อ้าวอ้าว อ้าวแล้วใครถ่ายรูป แหมเห็นบรรยากาศร้านสวยออกสไตล์ญี่ปุ่นแบบ
นี้เนี่ยเลยอดใจไม่ไหวขอเซลฟี่กันใหญ่เลยนะครับแต่บอกเลย
ว่าร้านนี้เนี่ยไม่ได้เด็ดแค่บรรยากาศร้านนะครับแต่อาหารของเขาก็อร่อย
ในราคาจับต้องง่ายแสนง่ายจนโด่งดังฮิตในโลกโซเชียลไปแล้วล่ะครับ
ดูสิครับดูราเมงชามละยี่สิบห้าบาทเท่านั้น
แต่เครื่องนี่มาครบน้ำซุปหอมน่ากินเป็นที่สุด
ร้านนี้เขาตั้งใจทำราคาให้น่ารักแบบนี้มาเป็นจุดขายเลยล่ะครับ
บอกเลยว่าก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสวรีก็มีแล้ว
ตอนนี้ได้เวลาลองของใหม่ราเมงอนุสวรี
เจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ขายชามละแค่ยี่สิบห้าบาท
แบบนี้กันบ้างแล้วล่ะครับ โอ้ยหอมมากเลย
แล้วนี่เขาทำกันสดๆเลยนะเนี่ย อุ้ยเครื่องก็เยอะแยะเต็มไปหมด
โอ้เมนูก็เยอะเต็มไปหมดเลย
อ้าว สวัสดีค่ะ คุณจิ๊บใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะสวัสดี ค่ะใช่ค่

นี่แหละค่ะคุณจิ๊บเจ้าของร้านราเมนนะแห่งนี้
วันนี้ใบตองอะชวนพี่แอนซีเรียมาทานราเมนร้านคุณจิ๊บด้วยกันนะ
ระหว่างที่รอพี่แอนไปเอาของมาให้ค่ะ

เปิดร้านในยุคโควิด ใช่ไหมคะมันค่อนข้างจะท้าทายกับเรานิดนึง ค่ะ

เป็นเหตุให้ว่าสามียื่น คำขาดว่า อืม

คือตอนที่ระหว่างที่อยู่บ้านเลี้ยง ลูกใช่ไหมคะ ค่ะ
ก็รู้สึกว่าเราเบื่อเราเคยพบเจอผู้คน

ค่ะแล้วแต่การที่ต้องมาอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยคือมันจะไม่ใช่ทางเราแหละ

ที่เขามาอยู่เมืองไทยตั้งแต่แรก ๆ แล้ว

เราเลยชวนเขาว่า เขาทำอาหารเป็น อืม
ลองดูเริ่มแรกก็คือมีแค่เจ็ดเมนู

จะเป็นอาหารญี่ปุ่นจานร้อนคือทำเสร็จแล้วเสิร์ฟ

เพราะว่าเชฟญี่ปุ่นจะเป็นคนคิดสูตร ทุกอันเลย ค่ะ
ส่วนเราเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบว่าคนเป็นแคชเชียร์เก็บเงินอะไรอย่างเงี้ย
จนตอนหลังเราเริ่มมาฝึกโดยเชฟจะเป็นคนบอกสูตร
พัฒนาสูตรกันแล้วจิ๊บก็มีไปเรียนเพิ่มไปศึกษาเพิ่ม
แล้วก็เริ่มกันตั้งแต่ หั่นเนื้อสัตว์ การใช้มีด หั่นหมู หั่นผักค่ะ ค่ะ
การแกะกุ้ง การเตรียมซอส
คือเรียนทุกขั้นตอนตั้งแต่การเตรียมวัตถุดิบถูกไหม
ไม่ใช่แค่ว่าไปถึงแล้วเปิดแก๊สทำเลย

ร้านแรกเนี่ยเปิดเป็นร้านข้าวหน้าต่าง

อยู่ลำลูกกาคลองสี่ค่ะ แล้วก็มีหลายสาขานะคะ อ๋อ

ค่ะก็พอได้อยู่ค่ะตอนนั้นลงทุนไปประมาณแสนนิด

กลายมาเป็นสามสาขาและ

ตอนนี้มีแฟรนไชส์เยอะแค่ไหน
ของร้านปลื้มสุขก็มีแฟรนไชส์สองสาขาค่ะ ค่ะ

คุณจิ๊บขายอาหารญี่ปุ่นราคาหลักสิบ
มาตั้งแต่ทำร้านปื้มสุโกยราคาเบาที่เข้าถึงคนได้ทุกกลุ่ม

ที่สำคัญเนี่ยครับคุณจิ๊บยังเอาหนึ่งเมนูเด็ดของร้านเดิมมาต่อยอด
กลายเป็นร้านน้องใหม่ชื่อราเมงนะชื่อนี้นี่แหละครับ
ว่าแต่ทำไมถึงเลือกราเมงมาทำล่ะครับเนี่ย
คือจิ๊บชอบทานราเมนอยู่แล้ว แล้วเวลาไปทานราเมนเนี่ย เราก็จะได้เป็นราเมนชามใหญ่ ใช่
เราทานชามเดียวเราอิ่มแล้ว อิ่มแล้วไม่หมดด้วยบางทีอะ
หมดใช่ค่ะแล้วก็เอ๊ะแต่เรายังรู้สึกว่าเราอยากทานหลาย ๆ ซุปอยู่เลย
อันนั้นก็เลยเป็นไอเดียต่อยอดว่านั้นเราทำเองดีกว่า
ค่ะเพราะเรามีสูตรมีอะไรของเราแล้วเราก็เลยเอาคุณภาพและราคามาเปรียบเทียบกันจากวัตถุดิบนะคะ
แล้วก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดมาให้ลูกค้าได้ทาน
แต่อย่างนี้ราคาของวัตถุดิบอย่างเช่นหมูชาชูใช่ไหม
ที่เราต้องใช้เป็นเป็นวัตถุดิบหลักในราเมนราคามันสูงกว่าพวกหมูสดที่เอามาทำก๋วยเตี๋ยวอีกนะคะ
ขายในราคา ยี่สิบห้า บาทได้หรอ?
ได้ค่ะ อันนี้คือเราก็เอาสูตรที่เราอยากได้มา เราก็ไปคุยกับโรงงาน เราก็ได้ราคาที่ถูกค่ะ

ใช่ค่ะ แต่จริงๆกำไรก็ไม่เยอะนะคะ น้องใบตอง ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราอยากให้คนเนี่ยได้มาทานบ่อยๆ มากกว่า เข้าถึงกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายได้หลากหลายค่ะ อืม ค่ะอื
การเลือกทำเลตั้งร้านทำไมถึงต้องมาเป็นอนุสาวรีตรงนี้
ก็คือเป็นเกิดจากความบังเอิญที่ว่าเรามานี่แล้วเราก็เหมือนมาชนกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือพอดี
แต่ว่าคือใจเราเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาชน
แต่เราอยากได้ย่านศูนย์การค้าที่ในราคาเช่าเราไหวค่ะ
มาถึงร้านถึงครัวทั้งที
ขออนุญาตให้คุณจิ๊บพาบุกไปในครัวได้ไหม อยากเห็นว่าครัวที่ทำอยู่เนี้ยมันมันเหมือนญี่ปุ่นจริงๆมากเลยอะยินดี เลย ค่ะ

ก็เข้าครัวมาแบบญี่ปุ่นมากก็เลยต้องทำตัวให้กลมกลืน
พอได้อยู่ไหมคะ เออได้ได้ ได้ค่ะ
เหมือนจะไล่ลูกค้ามากกว่าเชิญลูกค้า
เราพูดถึงเรื่องของจุดเด่นของราเมนกันหน่อยว่า

ค่ะ จุดเด่นของราเมงก็คือเส้นที่เหนียวนุ่มนะคะ

เส้นลาเมนเราก็สั่งทำพิเศษเลยก็คือมีความเหนียวนุ่ม
ยังไงคะ เวลาลวกเส้นใช้เวลาการลวกสองนาที
นี่ ได้แล้วค่ะ ลงไปเลย อันนี้เส้นที่ลวกเสร็จแล้วนะคะ
เยี่ยมไปเลยล่ะครับน้องใบตองดูจากเมนูในร้านแล้ว
เยอะไปหมดแยกไม่ออกเลยล่ะครับว่าแต่ละซุปคืออะไร
แต่ละชามอร่อยแตกต่างกันแค่ไหนไหนไหนน้องใบตองฝึกทำแล้ว
ก็ล้วงความลับแต่ละซุปมาให้รู้กันหน่อยครับว่าทำจากอะไรบ้าง
อันนี้จะเป็นซุปโชยุนะคะ จะเป็น ซุปซีอิ๊วญี่ปุ่น ค่ะ
ซีอิ๊วญี่ปุ่น อัน นี้อะคะ ค่ะ อันนี้เป็นซุปอาบุระ
ค่ะ จะมีความขลุกขลิก ทงคัตสึค่ะ เป็นทงคัตสึ ส่วนอันนี้คือ ทงคัตสึ
ทงคัตสึที่เป็นน้ำซุปกระดูกหมู อันนี้เป็นซุปอะไรคะ?
อันนี้เป็นซุปปลาค่ะ อันนี้เป็น ซุปแกงกะหรี่ค่ะซุปปลาส่วนอันนี้ คือ
แกงกะหรี่นี่คือไม่เคยเห็นนะ อันนี้ซุปกะหรี่ของเราก็คือ
อย่างที่บอกก็คือไม่ฉุนเลย เรียบร้อยค่ะเท่าที่ดูเนี่ยนะ
ใส่เครื่องแน่นอยู่นะ เครื่องเนี่ยแน่นจริงจริง
อย่างที่น้องใบตองบอกเลยครับนั่นนั่นนั่นพี่แอนมาพร้อมรอชิมแล้วล่ะครับ
แต่บอกก่อนนะว่าเมนูร้านนี้เนี่ยไม่ได้มีดีแค่ราเมนนะ
สาวจ๋าอดใจรอกันหน่อยเดี๋ยวได้ชิมทุกอย่างเลยล่ะครับ
ระหว่างที่เรากำลังใจจดใจจ่อกับการรออาหารนะคะพี่แอน
เดี๋ยวขอคุยกับพี่จิ๊บต่ออีกนิดนึงว่าแบบเอาจริงๆลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาทานในร้านเนี่ย
เป็นเป็นลูกค้ากลุ่มไหนยังไงบ้าง ค่ะ เป็นกลุ่มหลากหลายเลยค่ะ
ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกลุ่มวัยทำงาน กลุ่มวัยทำงานก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แล้วก็จะมีนักเรียนนักศึกษาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่
นแล้ว ก็มี ค่ะพี่แอน บอกพี่แอนค่ะพี่แอนจะอยู่ในกลุ่มวัยรุ่นรุ่นแม่ๆแบบนี้ไม่มากินเลยเหรอ คะ มา กับลูกเหรอคะอ่า

ตอนตอนแรกๆก่อนค่ะน้องใบตอง
เริ่มแรกก็จะอยู่ ห้าร้อยถึงแปดร้อย ชามต่อวัน

จุดพีคตอนประมาณช่วงเดือนที่สองเข้าเดือนที่สาม
มีเพจมารีวิวร้านเราค่ะ
หลังจากนั้นก็คือได้กระแสตอบรับแบบตูมเดียวชั่วข้ามคืนเลย

ก็คือลูกค้าต่อแถวยาวจนไปถึงเกือบถึงลิฟต์เลย

วันตอนนั้นขายได้ สองพัน ชามต่อวัน สอง

สมมติขายวันละ สองพัน ชาม
คิดเล่นๆนะสามสิบวันเนาะ
เดือนหนึ่งล้านห้าล้านห้า
ภูมิใจเนาะ ดีจังเลยอะ ค่ะ ภูมิใจแค่ไหนพี่จี๊บ
เกินคาดเลยค่ะน้องใบตองคือภูมิใจมาก
ว่าสิ่งที่ เราทำเนี่ยออกมาก็คือลูกค้าชอบเหมือนกัน ค่ะ
เดี๋ยวนะตอนนี้พี่แอนบอกน้ำลายสอแล้ว

เสิร์ฟค่ะ โอ้โห น่ากินจริงๆเลยล่ะครับ

เตรียมอาหารมาให้ล้นโต๊ะขนาดนี้
อยากจะไปขอนั่งร่วมโต๊ะทานอาหารกับน้องใบตองกับพี่แอนจริงเลยล่ะครับ

โอ้โห คุ้มค่ากับที่รอคอยไหมคะพี่แอน
เต็ม โต๊ะ แบบว่า ตระการตาดีมากเลยค่ะ
เป็นแบบ ราเมงชนิดต่างๆใช่ไหมคะ
แต่หนูก็แนะนำไม่ได้ต้องถามพี่จิ๊บแล้วแหละ แนะนำมีอะไร ได้ค่ะ
ซุปในราเมนนะคะนี่จะเป็นซุปปลานะคะ ซุปแกงกะหรี่ค่ะ
ซุปทงคัตสึอาบุระอันนี้จะเป็นราเมงแบบแห้ง
ตัวนี้จะเป็นราเมงโชยุ ส่วนน้องใหม่อันนี้เพิ่งเปิดมาใหม่
สดๆร้อนๆเลยจะเป็นราเมน spicy นะ
คะ อ๋อกินอันนี้ก็สามารถที่จะ spicy ใช่

ส่วนซุปที่คุณแอนชิมอะค่ะจะเป็นซุปโชยุ
อันนี้ก็จะเป็นซุปซีอิ๊วญี่ปุ่น อันนี้ก็จะออกรสชาติหวานๆเค็มๆไหมค่ะ

ส่วนต่อไปก็จะเป็นซุปทงคัตสึนะคะ
ซุปทงคัตสึนี้ก็จะเคี่ยวจากกระดูกหมูของ เราค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นซุปปลาค่ะ

นี่คือที่อื่นเขาก็จะมีสูตรนี้เหมือนเราหมดไหมคะ?

ถ้าที่เราที่เดียวตอนนี้ ก็จะมี จะเป็น ค่ะ ค่ะ
เน้นซุปแกงกะหรี่ที่จะไม่ค่อยเห็นที่ร้านไหนเลยค่ะ

แล้วก็พัฒนามาพิเศษก็คือกลิ่นจะไม่ฉุนเครื่องเทศ

บางคนบอกว่าไม่ชอบทานแกงกะหรี่เพราะว่ามันจะมีกลิ่นเครื่องเทศ
ที่มันแรงเนอะแต่อันนี้คือพัฒนาสูตรมา

อันนี้เป็นไข่ต้มไข่ดองซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะพี่

แม่เป็นเศรษฐีแล้วแม่ไม่ว่าง

ไม่เห็นรอ
น้ำซุปแต่ละซุปเนี่ยได้มาจากไหนอะคะ?
เกิดจากการที่เชฟญี่ปุ่นอยู่กับจิ๊บในร้านเก่าอะค่ะร้านร้านตุ้มสุโก้ย
แล้วก็มาทดลองพัฒนากันประมาณ สอง เดือนเลย
เพื่อจะได้เป็นสูตรนี้ของเรามา
คือสองเดือนนี่คือทดลองน้ำซุปกันอย่างเดียวเลยเหรอคะ
ค่ะลองปรับสูตรการหาวัตถุดิบต่างๆ เพื่อให้เราสามารถคุมในราคา ยี่สิบห้า บาทได้

แล้วก็ตอนเปิดร้านเริ่มแรกเนี่ยเราก็ทำซอสเองเคี่ยวซอสเอง
ซอสทงคัตสึก็ใช้เวลาในการเคี่ยว หก ชั่วโมง
แต่หลังจากนี้ค่ะประมาณช่วงเปิดได้ประมาณสองเดือน
แล้วก็เอาสูตรซอสเข้าโรงงานเพื่อว่าให้เป็นมาตรฐานมากขึ้น
ก็คือแบบว่ามันจะเป็นมาตรฐานเดียวกันหมด
ก็คือจะมีแบบเหมือนครัวกลางแล้ว
เพราะว่าถ้าเราจะขยายสาขาเราก็ต้องควบคุมวัตถุดิบ
แล้วก็มาตรฐานของรสชาติ ใช่ค่ะ
แล้วก็กำลังการผลิตเราก็เพิ่มขึ้นได้
พี่จิ๊บคะพอมันเป็นชามเล็กอย่างนี้
เคยมีคนเข้ามาแข่งกันทานแบบที่เรียงต่อกันเป็นคอนโดแบบเยอะที่สุด

มีผู้หญิงถ้าเป็นผู้หญิงก็จะ ทานกันสองเซตค่ะเป็นสิบชาม ค่ะ
ส่วนเป็นผู้ชายนะคะ สองท่าน ยี่สิบหก ชาม
หูยพี่แอนสู้ไหมวันนี้ยี่สิบหกชามเลยเนาะ
สู้ค่ะพี่สู้สุดใจขาดดิ้นเลยพี่จะอดอาหารไปล่วงหน้าก่อนวันหนึ่งค่ะ
ทำให้กระเพาะแบบว่างเปล่ารอรับ
อ่าบอกเลยว่าเมนูเขาเยอะจริงนะให้พี่จิ๊บฝากร้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ได้ค่ะ
มากๆ เลยค่ะก็คือมีโปรโมชั่นทานครบห้าซุปอะค่ะ แถมฟรีอีกหนึ่งซุปนะคะสามารถแจ้งพนักงานได้เลย ค่ะ อุ้ยใจมากเลยเพียง
แค่บอกว่าดูมาจากรายการเศรษฐีป้ายแดงนะคะ ใคร ใช่ค่ะ
ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่อันมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ

นะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์ ห้าโมงเย็น

วัสดีค่ะ ขอโทษ
งานอยู่ลูกอุ้ยไปบอกแม่ครัวใน
กลัวลูกอย่าเพิ่งออกมา มา

แม่ทำมาหากินก่อนแม่เป็นเศรษฐีแล้วแม่ไม่ว่าง